เครื่องเขาคงคิดว่าเงินอยู่ในเครื่อง

เห็นลุงเขา นั่งเฝ้าอยู่ แล้วน้องเขามา
ก่อนเขาคุยกับน้องอยู่ ลุงรปภใช่ไหม เขาบอกว่าเขาโดนทุบอะไรเงี้ย
แล้วตัวปากแก้ว

นั่งเห้ออยู่

กระจกตรงทุกข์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

มีสัมภาพรุนิกา
มาถึงมาเห็นเลยเลยครับอ๋อ
มาเห็นก็เราเอาหินกว้างเลยเลยหรือหรอ
เดี๋ยวไปสัมภาษณ์คุณยาย มาเห็นมาถึงก็มาเห็นเลยเลยครับนี่ ครับมาเห็นรอยเขาเอาหินขว้างนั่นแหละ ครับ อย่างอื่นก็จะไม่เห็นตัวคนน่ะนะ อ๋อ เหรอ
เห็นประมาณกี่โมงอะตอนตอนที่เห็นว่ากระจก
ลุงเข้างานมาตีห้าครึ่ง โอเค
ว่าตั้งแต่เราตรวจตรวจ

ใช่ไปแค่ลิ้นชักใส่เงินไม่ใช่ อ๋อ

โปรดติดตามตอนต่อไป